ไปดูความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มคลั่งแทงรปภสี่คนบาดเจ็บที่ห้างดังย่านงามวงวานนะครับ
หลายคนสงสัยสงสัยว่ามีดเอามายังไงแล้วคนก่อเหตุเนี่ยไปโดนตัวไหนมา
นะครับตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีนะครับ
นำตัวนายวัญชัยผู้ต้องหาวัยสามสิบสามปีมาสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งสภาพของนายวัญชัยใบหน้ายังบวมปูดอยู่ครับ
จากการถูกรุมประชาธรรมจนบาดเจ็บต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมาก่อนหน้านี้
จากการสอบสวนในวันชัยสารภาพว่าใช้มีดทำร้ายรอปภจริง
เพราะไม่พอใจที่รอปภจะพาตัวเขาออกไปจากห้าง
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับเขานั่งรถทัวร์มาจากจังหวัดลำปางมาลงที่หมอชิดสอง
หลังจากนั้นเนี่ยก็นั่งรถเมย์มาลงที่หน้าห้างแล้วก็เดินเข้าไปซื้อน้ำในห้าง
แต่รอปภเข้ามาบอกว่าจะให้เขาออกจากห้างไปคืออย่างนี้ฮะ
เขาเนี่ยเข้าห้างมาโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยทำให้เขารู้สึกไม่พอใจครับ
จึงใช้มีดที่พกมาแทงรอปภจากนั้นก็ได้ยินเสียงรอปภเรียกให้พวกเนี่ยมาช่วยจับตัวเขา
เขาจึงตัดสินใจนะครับอะเมื่อกี้บอกเอามีดที่พกมาแทงรบพอนะ
แต่คราวนี้เขาบอกอีกว่าเขาตัดสินใจวิ่งไปหยิบมีดในร้านค้าเพื่อนำมาป้องกันตัว
แต่ก็ถูกรบพอหลายคนวิ่งเข้ามาล็อกตัวแล้วใช้มีดแทงสวนไปหลายครั้ง
ตำรวจยังเปิดเผยด้วยว่าที่ผมถามไงอย่างนี้โดนตัวไหนมาหรือเปล่า
ปัสสาวะเป็นสีม่วงครับจึงเชื่อว่านายวัญชัยน่าจะเสพยามาแล้วหลอนส่วนใหญ่
พอหลอนเสร็จปั๊บเนี่ยใครเข้าใกล้ก็คิดว่าจะไปทำร้ายเขาไงก็เลยลงมือก่อเหตุ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
พกพามีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและมีสารเสพติดในร่างกายหรือแอมเฟตามีนนั่นแหละครับ
และจากการตรวจสอบประวัติยังพบว่านายวัญชัยเนี่ยเคยถูกจำคุกในคดีปล้นทรัพย์เป็นเวลาสามปีสิบเอ็ดเดือนครับ
จะพ้นโทษออกจากเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่มาเมื่อสิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนขณะนี้นะครับยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนนทเวชประกอบไปด้วย
นายนันนทีอาจอาสา นายบุญช่วยรักเอี่ยม นายเด่นชัยพจน์ประสาท และนายพงพันธ์ศรีหาบุตรครับ